อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องเตือนกันบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็พบเห็นบ่อยด้วยสำหรับการไปเจอของเก่าเหมือนลูกระเบิดนะคะ
แล้วก็บางคนเอามาผ่าบ้างเอามาทุบบ้างเพื่อที่จะเอาเหล็กไปขาย
ล่าสุดนะคะเกิดขึ้นกับคนเก็บของเก่าในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นายสายทองอัดสูงเนินวัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นคนเก็บของเก่าขาย
ก็เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนหงายขาแขนแล้วก็ลำตัวขาด
ส่วนบริเวณหน้าท้องพบชิ้นส่วนระเบิดตกอยู่ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านพักในตำบลภูหลวง
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาค่ะเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า
เห็นนายสายทองเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้านโดยหันหลังให้ถนนนะคะ
แล้วก็ใช้ค้อนทุบสิ่งของคล้ายๆกับเหล็ก ซึ่งต่อมาสิ่งของนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น
เพื่อนบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ ทางด้านของนายแดงเอิบกิ่ง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลุมเงินก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะว่ายี่สิบปีก่อนเนี่ย
นายสายทองก็เคยเก็บลูกระเบิดจากสนามฝึกของค่ายทหารมาแกะจนระเบิดขึ้นมา
ทำให้นิ้วมือทั้งสองข้างขาดเหลือแค่นิ้วกลางกับนิ้วก้อยมาแล้วครั้งหนึ่ง

คือแอบเข้าไปเก็บลูกระเบิดมาจากสนามฝึกยุทธวิธีบนภูลำไยที่อำเภอวังน้ำเขียว
แล้วก็เกิดเหตุซ้ำอีกค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุภเริกสุเมธานนท์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยบอกว่า
เบื้องต้นประสานหน่วยเก็บกู้ระเบิดของค่ายทหารพรานปักธงชัย
ให้เข้าตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งแล้ว

พบว่าบนบ้านและใต้ถุนบ้านก็ยังมีระเบิดอีกหลายลูก